คลินิกความงามเถื่อนเรามาดูโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญ
ด้านสมุนไพรตัวจริงเสียงจริงกันหน่อย ค่ะ
รู้จักโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศกันอยู่แล้ว
ค่ะเมื่อวานนี้วันเกิดเขาครบรอบเจ็ดสิบห้าปี

มีการจัดนิทัศกาลให้ความรู้เรื่องของแพทย์แผนไทย

เปิดโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกด้วยนะคะ

แล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนมากมายทีเดียว
เมื่อวานนี้นายแพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็เป็นประธานในพิธีวันสถาปนาโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ

และเปิดโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกอภัยภูเบศนะคะ

กำหนดให้การพัฒนาแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
เป็นหนึ่งในสิบสามสาขาหลัก
ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ส่งเสริมให้ใช้ภูมิปัญญาไทยมาผสมผสานกับแพทย์แผนปัจจุบันและสหวิชาชีพ

ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบสี่โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยตัวอย่าง
ที่จะบูรณาการการแพทย์ให้เข้าสู่ระบบบริการสุขภาพครบทุกมิติ
ยกระดับมาตรฐานแพทย์แผนไทยและก็เป็นส่วนหนึ่ง
ในการพัฒนาความเป็นเลิศด้านบริการสุขภาพ
ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติด้วยค่ะ
เรามียุทธศาสตร์การแพทย์แผนไทยอยู่แล้วนะครับ
จะพยายามพัฒนาให้เป็นจังหวัดต้นแบบเนี่ยสี่จังหวัดนะครับ
ก็มีที่ปราจีนบุรีนะครับตะวันออกเฉียงเหนือก็ที่สกลนคร
เชียงราย แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับนั้นทำแบบครบวงจรเลยนะครับ
คงไม่ได้ทำเฉพาะในเรื่องของของโรงพยาบาลนะครับ
ไปจนถึงสมุนไพรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ไปจนถึงปลูกนะครับให้เป็นโมเดลเป็นรูปแบบ
เรียกว่า สี่ จังหวัดนี้จะเป็นจังหวัดต้นแบบซึ่งดำเนินการทุกอย่าง
ส่วนทางด้านเพศรัชกรหญิงดรสุภาพรปิติพร
รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรนะคะ
กล่าวว่าที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลได้ส่งเสริมให้ประชาชนใช้สมุนไพร
ในการดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง
ซึ่งการเปิดโรงพยาบาลนี้จะทำให้การนำสมุนไพรมาใช้
ทำได้เต็มศักยภาพมากขึ้นค่ะ
การที่เราเปิดโรงพยาบาลครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเลือกโรคที่เป็นปัญหา
ที่การแพทย์แผนปัจจุบันนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจน
ในการรักษาให้หายขาด อาจจะเป็นการรักษาแบบประคับประคอง
เช่นสะเก็ดเงิน พาร์กินสัน โรคปวดหัวไมเกรนนะคะ

ก็คือโรคที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีธาตุ
อย่างเช่นโรคของผู้หญิงนะคะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่านอกจากจะจัดงานครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว

คุณผู้ชมสามารถไปร่วมงานได้นะ

จนถึงวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ
ที่อาคาร เจ็ดสิบห้า ปีอภัยภูเบศค่ะ
ก็ไปรับการรักษาด้วยสมุนไพรด้วยแพทย์แผนไทย

ด้วยบรมครูหมอนวดและสิทธิ์เก่าอภัยภูเบศ
มีกิจกรรมไขดวงสุขภาพกับอาจารย์โหรศาสตร์ไทย
การตรวจธาตุเจ้าเรือนเพื่อดูแลตัวเองตามธาตุแล้ว
รับคำแนะนำการรักษาโรคด้วยแพทย์แผนไทยด้วย
นี่ท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ไปรับการนวด
แบบโอ้โหสบายผ่อนคลายทีเดียวนะคะ